ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมิถุนความรักคู่แต่งงานจะสุขสมได้สมาชิกครอบครัวเพิ่ม
โสดผู้ใหญ่จะสนับสนุนหรืองานพาให้พบคนรัก
ส่วนคนเจ้าชู้จับปลาหลายมือจะพลาดหมด
สุขภาพระวังเจ็บปวดขัดยอกเข่าหรือมือ
อย่าเที่ยวกลางคืนดื่มสุราเมรัยเท่านี้ก็ปลอดภัยทุกอย่าง
การเงินมีเข้ามาหมุนเวียนคล่องตัว
ควรเปลี่ยนเงินบางส่วนเป็นทรัพย์สินอื่น
อย่างรถยนต์บ้านที่ดินทองคำ
รายจ่ายมีบ้างตามปกติ
การงานจะโดดเด่นประสบความสำเร็จ
เจ้านายสนับสนุนขยายกิจการ

จะได้ข่าวดีจากที่ท้อแท้ก็จะขยันขันแข็งขึ้น ดูดวงแบบรายปักษ์กับอาจารย์อัมพรสำนักโหรอุตราศาสตร์ อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐ